มาเลยที่นี่นะคะที่จังหวัดตราดคุณป้าวัยหกสิบปีเขาเพาะพันธุ์พริกขี้หนูสวนขายสร้างรายได้
ขี้หนูนี่เป็นวัตถุดิบหลักสำคัญเหมือนกันนะ
การทำอาหารป่านะคุณเพราะว่าอาหารป่านี้จะต้องรสค่อนข้างจัดหน่อยนะคะ
ไปกันที่นี่เรือนเพาะพันธุ์พริกป้าการบ้านตานเดี่ยวบ้านตานเดี่ยวนะคะ
อยู่ในตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเขาเพาะต้นกล้าพริกขี้หนูสวน
แล้วก็ให้ชาวสวนเกษตรกรที่ปลูกพริกเนี่ยมาซื้อไปขายไปขยายพันธุ์ไปเพาะปลูกสร้างรายได้กันได้ด้วย
และเขาจะนำเม็ดพริกที่ได้คุณภาพมาเพาะพันธุ์แล้วแปลงต้นกล้าเนี่ยเพาะไปสิบห้าวัน
และก็มีการถอนกล้าพริกออกเพื่อเอามาลงถุงและทำการดูแลอย่างเช่นการให้ปุ๋ย
กำจัดแมลงดูแลครบสองเดือนก็ทำการแยกขนาดและดูแลกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งที่มันเสีย หาย กิ่ง ก้านใบ
หรือว่ามันไม่สมบูรณ์ทิ้งไป ก็คือจะคัดแต่ต้นที่มันสมบูรณ์นั่นเอง เพื่อเตรียมนำขายส่งลูกค้าที่จองออเดอร์สั่งไว้หนึ่งโรงเรือนนะ คะก็ครับเออ ครับ
เพาะพริกได้ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ต้นนะ โรงเรือนเดียวอะ
แล้วคิดดูต้นหนึ่งเวลามันให้ผลิตออกมา จริง มันอุ้ยพุบพับนะ เยอะนะป้ากา
จิตรามาศอายุหกสิบปีบอกว่าทุกปีนะคะจะทำแปลงเพาะพันธุ์พริกขี้หนูสวน
แล้วก็จะดูแลเป็นอย่างดีจะมีลูกค้าเนี่ยสั่งจองเจ้าละ สามพัน ถึง ห้าพัน ต้นเลยนะ
ตกอยู่ต้นละสามบาทบอกเลยสร้างรายได้แบบดีทีเดียว
ทำไม่ทันขายนะคะถึงขั้นว่ามีการเลื่อนเพาะปลูกถึงสามโรงเรือนออกไป

ครับ เขา คนมาจองทีนึง สามพันถึงห้าพันต้นบ้างอะไรบ้างเยอะมาก
พริกมันโตไม่ทันแล้วอะแล้วเราก็เคยอ่านข่าวอยู่นะว่า
มีช่วงนึงพริกขาดตลาดนะจ๊
ราคาถูกด้วยใช่ไหมล่ะเออเอาเป็นว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะ